อันนี้ฉันก็มีเรื่องขโมยทองเหมือนกันค่ะ
คนร้ายเขาใช้วิธีการงัดฝ้าเพดาน
แล้วก็เข้าไปขโมยทองในร้านทองโอ้โหได้ทองไปเยอะนะคะ
ร้านทองที่จังหวัดนครสวรรค์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
เจ้าของร้านบอกตกใจมากตอนเช้าเปิดร้านไปโอ้โหฝ้านี่พังเลย
ทองคำเนี่ยหายไปน้ำหนักรวมประมาณสองร้อยบาท เกือบหมดร้านนะคะ
โอ้โห พันตำรวจโทพงนฤทธิ์พักขพงศ์รัตนกุล
สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ร้านทองทวีชัยสี่อยู่ในตลาดสะพานดำ
ได้รับแจ้งว่าเจ้าของร้านเปิดประตูร้านเข้าไปทองหายเกลี้ยงค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่านายวินัยทวีชัยถาวรอายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอเมืองนครสวรรค์นี่แหละค่ะก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อาการคือตกใจมาก
แล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าคนร้ายแอบเข้ามาในร้านขโมยทองไป
พอไปตรวจสอบในร้านทองที่หายไปก็มีทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักหนึ่งสลึงร้อยสามสิบแปดเส้น
ทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักสองสลึงอีกสองร้อยเส้น
มีทองคำรูปภัณฑ์เป็นสร้อยคอแหวนสร้อยข้อมือ
หลุดจำนำจากลูกค้าอีกหลายรายการเลยค่ะ
รวมกันแล้วทองคำน้ำหนักกว่าสองร้อยบาทหายไป
รวมมูลค่ากว่าหกล้านห้าแสนบาทนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะงัดเข้ามาจากประตูด้านหลังร้านนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบอ้าวไม่มีร่องรอยการงับประตู
กุญแจล็อกประตูหลังร้านหายไป ครับ
คาดว่าคนร้ายน่าจะปีนกำแพงห้องงัดฝ้าเพดาน
เข้ามาจากด้านหน้าร้านค่ะเพื่อขโมยทอง
เพราะว่าด้านหลังไม่มีร่องรอยการงัดน่าจะเป็นลักษณะของฝ้าเพดาน
กล้องวงจรปิดของร้านเจ้าของร้านบอกว่าทุกเย็นหลังปิดร้านถอดปลั๊กออกอะ
ปลั๊กกล้องวงจรปิดออกเพราะว่าจะเก็บทองกลับบ้านด้วยทุกวัน
แต่เมื่อวานที่ไม่ได้เก็บเพราะว่าช่วงสายวันนี้มาเปิดร้านอยู่แล้ว
พอมาเปิดร้านก็ตกใจมันหายไปอย่างเงี้ยค่ะเหลือทองแค่นิดหน่อยเองอะค่ะ
เกือบหมดร้านอะ ตำรวจก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณรอบๆนะคะ อ่า
รวมถึงเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอะค่ะ อื
แล้วคนร้ายทำไมมันรู้ว่าว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้เอาทองกลับ
ใช่เพราะปกติเจ้าของเอากลับทุกวันอะอ่าแม่